คุณผู้ชมค่ะดูซุปตาตัวใหญ่กันไปแล้ว
ดูซุปตาตัวจิ๋วเขาแต่งองค์ทรงเครื่องต้อนรับ
วันลอยกระทงกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ

นี่นะคะลอยกระทงเวียนมาทั้งที
ก็ต้องจัดเต็มกันหน่อยใส่ชุดไทยวัดเท่แล้ว
เจอวิกผมหัวล้านเข้าไปโอ้โหโพจ๋าชนะขาดเลยค่ะลูก

ไม่รู้สินะ เขา keep character อยู่
ต่อกันที่น้องคีรินค่ะลูกชายคนโตของแก๊งสามยอดกุมาร
วันนี้เนี่ยน้องต้องไปโรงเรียนก็เลยใส่ชุดไทยมันไปซะเลยนะคะ

คือแบบว่าคลึ่งฝรั่งคลึ่งไทยเพราะคือเรียนโรงเรียนอำนาชาติไงครับ

หล่อเนอะอ่ามาดูน้องโรฮาค่ะ

สักหน่อยนะจ๊ะถึงจะเป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีแต่ก็ขอแฮปปี้กับเทศกาลลอยกระทงกับเขาด้วย
ชุดว่าน่ารักแล้วเจอทรงผมเข้าไปน่ารักกว่าป่ะ
ฉันเอ็นดูตรงแสกกลางให้น้องเอ็นดูผมก็มีเท่านี้
ผมยังไม่เยอะแต่ว่าโดยรวมแล้วความน่ารักเยอะมากนะคะ
เอามาต่อกันที่ฝั่งลูกสาวกันหน่อยค่ะ
น้องมิลลิ
นี่นะฮะลอยกระทงปีนี้ส่งเข้าประกวดกันนี่เลยค่ะ
ลูกสาวของคุณพ่อสายตลกตั๊กบริบูรณ์
มาพร้อมกับกระทงอันใหญ่โตแบบนี้เลยไม่เสียชื่อเสียงสายฮาของคุณพ่อเขาเลยนะคะ

หลังมาเน้นฮาอยู่เหมือนกันนะจ๊ะนี่เป็นยังไง

ใหญ่ให้เห็นตั้งแต่หน้าหมู่บ้านไปเลยนะคะ
กันที่สาวน้อยตัวจิ๋วคนนี้ค่ะน้องนาตาชาสบายเฉียบมาเลย

ลูกสาวของคุณนาตาลีกับคุณพ่อฟลุ๊กเกิร์กคน
คุณผู้ชมค่ะน่ารักมากสีชมพูหวานแหววมีผมจุกให้ด้วยนะ
ดูน่าเอ็นดูดูสิคะหมั่นเขี้ยวเนาะ
ตามต่อกันเลยค่ะกับน้องเนล่ามาในชุดสบายเฉียงเหมือนกัน
อุ้ยลูก จุ๊บปุ๊บมาก
ขนมชั้นเหรอลูก
คุณแม่ก็แต่งตัวให้เป็นนางนพมาศน้อยพี่แจ๊ค
เป็นลูกสาวก็ต้องสีหวานแบบนี้แหละค่ะ

พูดถึงสาวก็ต้องมีบ้านนี้หน่อยละกัน

น้องอลินน้องอาลันนี่นะคะ
ลูกของคุณหมอโอ๊คกับพี่โอปอลนะคะ
ตัวไปโรงเรียนด้วยความสดใสมาพร้อมชุดไทยแบบสบาย
มาต่อที่บ้านนี้เลยค่ะบ้านพี่เปิ้ลนาคอนนะคะ

ก็ไปโรงเรียนกับออกูธนะคะชุดไทยคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวนี้ออเก
ต่อกันเลยค่ะน้องสเปสกับน้องเซล่าค่ะ

มีอีกค่ะน้องเจ้าขากับน้องเจ้าคุณค่ะ
พี่สาวใส่ชุดไทยสบายเฉียงนี่น่ารักโตไวมากลูก
ส่วนน้องชายนะคะมาลุคแบบท่านขุนน้อยหัวเราะเอิกอักเอ็นดูเหลือเกินลูก
ปิดท้ายเลยค่ะนะคะพี่สาวน้องสาวน้องปริมกับน้องปรางก็น่ารักไม่แพ้กัน
ใส่ชุดไทยสีม่วงแบบนี้เลยค่ะน้องปลางเนี่ยในมือยังถือขวดนมอยู่เลยนะคะ
น่ารักเอ็นดูทุกบ้านจริงนะคะถือว่าเป็นสีสันวันลอยกระทงค่ะ

ถึงบ้านไหนบางบ้านบอกว่าเอ๊ะบางบ้านอาจจะไม่สะดวกออกไปลอย
แต่ว่าแต่งตัวคอสตูมต้องแน่นไว้ก่อนแค่นี้แฮปปี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ